ไปตั้งไว้ท่ารถตู้โดยสารที่อำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทราเขาไลฟ์ไปก็หันไปเห็นในภาพก็จะเห็นมีสองตู้ตั้งอยู่เนี่ยครับแล้วก็มีคนกำลังที่เล่นกันอย่างเปิดเผยด้วยนะฮะผู้กองปูเข็มก็โทรไปแจ้งตำรวจก็มีการเข้าไปคุยกันกับคนที่อยู่ตรงนั้นพร้อมขอเบอร์ของคนที่เอาตู้ไปตั้งเอาไว้ด้วยจากนั้นผู้กอง

ขณะเดียวกันทางด้านของนายสรายุทธแก้วกุลปรีชาครับรองผู้ว่าฉะเชิงเทราออกหนังสือด่วนเรื่องของการขอให้เฝ้าระวังแล้วก็กวดขันมิให้มีแหล่งพนันที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะแล้วก็แจ้งไปยังในอำเภอทุกอำเภอผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราด้วยให้เข้าไปตรวจสอบนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้กองเนี่ยผู้กองป
ทำร้ายจากเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง หรือประเด็นที่เขาชอบไปไลฟ์ไปแฉเรื่องของการทำผิดกฎหมายตามจุดต่างๆทำให้เขาโดนซ้อมแล้วก็ทำร้ายร่างกายค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะครับ